คุณผู้ชมค่ะไม่รู้พระศุกร์เข้าพระเสาแทรกอะไร
คดีความครั้งก่อนก็ยังเคลียร์กันไม่ลงตัวเลย

ก่อนหน้านี้สารอาญาสั่งให้เพิกถอนการประกันตัว
ด้วยเหตุผลอะไรเหตุผลที่ว่าเบนท์เรสซิ่งมีความประพฤติไม่เหมาะสมฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินค่ะ
ซึ่งผิดเงื่อนไขที่สารเคยให้ประกันตัวไว้จนท้ายที่สุดต้องจำคุกที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะ
ล่าสุดแพทย์นับประพาบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าเธอเนี่ยก็คุยไลน์กับเบนเรสซิ่งแหละถามถ่ายด้วยความเป็นห่วงเป็นใยกันเนาะ
ก็ยืนยันว่าวันนั้นเนี่ยคือไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีนะคุณผู้ชมนะ
กินหมูกระทะกับเพื่อนแล้วก็กลับ
เผอิญว่าระหว่างทางกลับเนี่ยมันมีรถขนผลผลไม้จากตลาดไทยมันคว่ำอยู่ตรงถนนวิภาวดีก็เลยจอดดูเท่านั้นแหละ
พอจอดดูมันเกินเวลาไงณตอนนั้นเนาะ
พอตำรวจมาเคลียร์อุบัติเหตุก็เรียกตรวจสอบใบขับขี่ด้วยก่อนพาไปที่สอนอ
พอเจ้าหน้าที่จำได้อะเรื่องยาวเลยคราวนี้โดนหลายข้อหาค่ะแต่ก็พร้อมจะสู้คดีด้วยนะส่วนแพทเองเนี่ยแม้ว่าจะเลิกรากันไปกับเบนซ์แล้วแต่ก็ยังเป็นห่วงเป็นใยเสมอในฐานะเพื่อนแล้วก็พ่อของลูกด้วยค่ะหวังว่าวันวันนี้เดี๋ยวจะได้รับการประกันตัวออกมานะคะก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีแล้วกันค่ะ เป็นกำลังใจกับทุกๆเรื่องราวของครอบครัวนี้ด้วยนะคะ ใช่ค่ะเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนึงในบันเทิงไทยรัฐ